สภาพอากาศอาจจะแตกต่างจากช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
เพราะว่าสัปดาห์ก่อนมีลมหนาวเข้ามาปกครุมเมืองในของเรานะครับ

แต่ว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ในวันพรุ่งนี้
อากาศนั้นค่อนข้างที่จะมีกลุ่มก้อนเมฆ
รวมไปถึงมีหมอกเข้ามาปกคลุมค่อนข้างเยอะนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ
นี่คือภาพรวมกลุ่มก้อนเมฆที่มีการก่อตัวขึ้น
สังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ทะเลจีนใต้
ตอนนี้มีการก่อตัวของกลุ่มเมฆกลุ่มหนึ่งนะครับ
เป็นกลุ่มเมฆที่หลังจากนี้ก็คาดการณ์ว่าจะมีการพัฒนากลายเป็นพายุต่อไป
ซึ่งมีแนวโน้มว่าถ้าหากกลายเป็นพายุแล้ว
แล้วก็มาพร้อมกับอากาศเย็นที่กำลังจะค่อยเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มเมืองในของเรา

ก็จะทำให้อากาศเย็นนั้นมีกำลังแรงนะครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับอากาศเย็นหลังจากที่เข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยของเรา
เป็นที่เรียบร้อยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
หลังจากนี้ก็จะค่อยเขยิบตัวลงสู่ทะเลนะครับ

ความชื้นจากบริเวณทะเลก็จะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางของประเทศไทยของเราแทน
ดังนั้นช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องของหมอกที่จะมีปริมาณเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะช่วงเช้ากับช่วงหัวค่ำนะครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยที่ยังคงได้เจอกับอากาศเย็นอยู่ก็คือพื้นที่ภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับ
อุณหภูมินั้นในช่วงเช้ายังมีโอกาสเจอเลขตัวเดียวอยู่แต่ว่าช่วงกลางวันอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าในช่วงกลางวันนั้นแดดค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าแต่ละพื้นที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้าง
ภาคเหนือครับ ตอนเช้าเนี่ยนะครับมีหมอกค่อนข้างเยอะนะครับอุณหภูมิต่ำสุดพื้นราบอยู่ สิบ องศาสูงสุด สามสิบสาม นะครับ
ส่วนตามยอดดอยเป็นเลขตัวเดียวนะครับส่วนอีสานเช่นเดียวกันครับมีอากาศเย็นถึงหนาวต่ำสุด สิบห้า สูงสุด สามสิบสาม นะครับ
พื้นที่ภาคกลางนะครับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาในบางพื้นที่ต่ำสุด สิบเก้า สูงสุด สามสิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกก็พบว่าอุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศานะครับถึง ยี่สิบสี่ องศาคลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับเช่นเดียวกันคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร โดยเฉพาะตอนกลางจนถึงตอนล่างคลื่นอาจจะแรงเป็นพิเศษ ฝนนั้นอยู่ที่ประมาณร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่นะครับ
ภาคใต้ฝั่งอันดามันฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร
เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับนี่คือการคาดการณ์ตลอดหนึ่งสัปดาห์ที่คนกรุงรวมไปถึงคนไทยจะได้เจอกันยังไงช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์